มาดูวงดนตรีหมอลำวุ่นกันหน่อยนะฮะ
นักร้องหมอลำเองแดนเซอร์เองแตกระจาย

เพราะคนชมปลาของขึ้นไปบนเวทีเยอะเลย

แต่ปลาเก้าอี้ปลาขวดน้ำเละเทะทั้งงาน
เขาบอกว่าก็ไหนบอกเลิกตีสาม
แล้วมาบอกให้เก็บของปิดตอนเที่ยงคืน
ใครจะไปพอใจลองดูค่ะ
นี่นะคนก็บ่นใหญ่เลยเขาไม่ดิวกันเหรอ
ไม่เคลียร์กันเหรอฮะระหว่างผู้จัดกับทางตำรวจเนี่ยนะฮะ

สิหลายคนก็งงเราเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าเวทีหมอรำ

อยู่ที่ตลาดสุชาดาอำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองค่ะ

นะคะชาวบ้านส่งเสียงโหต่อว่าด่าคว่างปลาสิ่งของทั้งเก้าอี้ทั้งขวดน้ำ

สาเหตุมาจากอะไรเอาไม่พอใจดิ
อยู่ดีการแสดงจะมาเลิกกระทันหันได้ไง
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ไปสั่งบอกให้หยุดนะ

ผู้จัดเขาเคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้า
ว่าจะแสดงไปจนถึงกระทั่งเวลาตีสาม

เรื่องนี้ค่ะว่าที่ร้อยตรีสุมิตรศักดิ์พลล้ำหรือว่าพ่อเปีย
เขาเป็นผู้บริหารคณะหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์นะคะ
ก็ออกมาเล่าว่าตอนนั้นในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย
เอาจริงมันจะมีการแสดงอีกดนตรีหนึ่งของอีกวง
ซึ่งวงนั้นเขาจัดในห้างแต่ของเขาจัดอยู่ในตลาดสุชาดาแห่งนี้
อยู่ในเขตชุมชนตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ในห้างเนี่ย
มันก็อยู่ในเขตชุมชนนะเนอะเขาก็เลยต้องสั่งให้เลิกเที่ยงคืน
แต่เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้อะงั้นขอให้คณะระเบียบวาธศิลป
เวลาเดียวกันด้วยก็แล้วกันแม้ว่าจะอยู่พื้นที่รอบนอกก็ตาม
ทำให้คนดูก็ไม่พอใจสิคะเพราะอะไรอะ
เพราะบางคนเขาบอกว่าโอ้โหเห็นประกาศว่าจะเลิกตีสาม
บางคนมาตอนดึกไงมาซื้อตัวเอาหน้างานราคา๑๗๐บาท
คิดว่าไม่เป็นไรมาตอนดึกดูได้ถึงตีสาม
แต่ดูไปชมไปแค่เพลงสองเพลงสั่งให้เลิกซะแล้ว
ไม่คุ้มราคานะ ใช่
หมอลำบอกว่าเอางี้เดี๋ยวขอเล่นอีกสักเพลงเดียวก็แล้วกัน
ต้องหยุดการแสดงกระทันหันคนดูก็เลยไม่พอใจอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีพนักงานบางคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะ
เปียเขายืนยันแบบนี้นะคะว่าทางคณะเนี่ยจริงตั้งใจเปิดการแสดงเต็มที่
ฝึกซ้อมกันมาเนี่ยถึงสองเดือนเลยก่อนจะมาแสดงที่งานนี้
ก็อยากขอให้เข้าใจนะว่าต้องทำไปตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่